พระเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสมากับลูกวัดนะ

มาหล่นมาใส่รถของวัดเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เกิดเหตุกันหน่อยคุณผู้ชม
ตอนนั้นพระท่านตกใจเลยนะคะ
โอ้ยมันมันมาแบบเร็วมากอะค่ะคุณผู้ชม
นี่คือกล้องหน้ารถของนายสุบันรักษาทรัพย์อายุหกสิบสามปีนะคะ

ก็กำลังจะพาพระมหาประทีพท่านเจ้าอาวาสวัด

เพราะว่าไปทำบุญมาที่อำเภอชุมพวงที่นครราชศรีมา
แต่ทีนี้คุณผู้ชมดูสิคะที่วงแดงไว้เนี่ย
คือขับมาบนถนนสายพิมายชุมพวงช่วงตำบลประสุก
ถังนี้ค่ะเป็นถังพลาสติกสองร้อยลิตร

มันหล่นลงมาจากท้ายกระบะเลนตรงข้าม

แล้วคนขับเนี่ยก็คอยพยายามคุมสตินะคะ
ค่อยชะลอรถแล้วจอดชิดซ้ายจอดข้างทางไปดูซิ

เพราะว่าบนรถคันนั้นเนี่ยคนที่ได้รับบาดเจ็บไม่มีนะ
แต่รถฝั่งด้านขวาด้านหน้าเนี่ยมันมีรอยบุบไปเลยค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ทั้งคนขับแล้วก็เจ้าอาวาสยืนสำรวจอยู่ข้างทางเนี่ย
มีกระบะอีซูซูแคปสีดำคันหนึ่ง
ซึ่งหลังกระบะก็มีถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรวางอยู่หนึ่งใบเนี่ย
ขับมาเทียบใกล้คือเหมือนกับแบบ จะจอดเก็บถังอะค่ะ
แต่พอเห็นว่ารถเจ้าอาวาสยังจอดอยู่แทนที่กระบะคันนั้นจะจอด

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกระบะคันนี้เป็นเจ้าของถังพลาสติกที่มันร่วงลงมาหรือเปล่า
ต่อมาทางด้านพระมหาปทีปก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ชุมพวงนะคะ
ไปตามรถกระบะที่ทำถังพลาสติกใหญ่หล่นลงมาให้มารับผิดชอบ
เจ้าอาวาสบอกว่าอัตมาไม่ได้หวังให้โยมจะมาชดใช้ค่าเสียหายอะไรให้รถอัตมาหรอกนะ
อยากจะเตือนเฉยสำหรับรถที่จะต้องบรรทุกของใหญ่แบบนี้โยมควรจะมัดเชือก
ป้องกันความปลอดภัยให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนร่วมทางได้รับอันตรายได้
แต่ตำรวจบอกว่า เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็จะไปสืบหากระบะคันนั้นด้วย
เพื่อติดตามคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ